อีกหนึ่งเรื่องของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
บิ๊กออสพลตรวจเอกสมยศนายกสมาคมก็เปิดโครงการกองทุนโดยใช้เงินครอบครัว
นะครับเงินส่วนตัวแล้วนะครับรวมสี่สิบสามล้านบาท
เพื่อช่วยเหลือสภาพกล้องของสโมสรที่กระทบจากโควิดสิบเก้า
ในรูปแบบการกู้ยืมครับไม่คิดดอกเบี้ย

สมาคมกีฬาฟุตบอลการกีฬาแห่งประเทศไทยได้เลยนะครับ
ตัดสินใจได้ก่อน สิบห้า กันยายนครับ
ส่วนมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรการท่าเรือ
พอเห็นข่าวนี้ของสมาคมก็ส่งหนังสือเปิดผนึกถึงสมาคมอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากได้รับการแจ้งผลการพิจารณาการใช้เงินสิบหกล้าน
เพราะว่าฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนั้นไม่มีแข่ง
ซึ่งเป็นเงินสนับสนุนของทางเมืองไทยประกันภัยนะครับ

ถ้าไม่มีก็เลยมีการเขียนเอกสารว่า
ซึ่งมาดามแป้งก็ชี้แจงในหนังสือฉบับใหม่ว่าขอให้จัดสรรเงินดังกล่าวไปให้กับสโมสรสมาชิกในไทยลีกสามแทนก็ได้ครับทั้งเจ็ดสิบสองทีม
สรุปแล้วจะได้ทีมละ สองแสนสองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับเพื่อเยียวยาความเดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า
ก็จะเป็นการช่วยนะครับในการช่วยเหลือสโมสรที่เป็นรากฐานของบอลไทยอย่างแท้จริง
แต่หากสมาคมนั้นไม่ดำเนินการก็ขอให้แจ้งกลับต่อบริษัทด้วยครับ

เริ่มคิกออฟ สิบหกนาฬิกาห้านาทีเข้ารายการถ่ายทอดสดในเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาที
ก็รับชมได้นะครับทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒